คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุง
ต้องบอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าเลวได้นะคะ
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบหกปีไปล่อลวงแม่ค้าหับเร่ขายข้าวต้มมัดวัยแปดสิบปีอะ
ลวงเข้าไปข่มขืนในบ้านที่กำลังก่อสร้างคมคืนเสร็จไม่พอ
ขโมยเงินที่เขาขายขนมได้สองพันบาทที่เหลือทั้งหมดติดตัวไว้

โอ้โหตอนนี้ตำรวจบอกว่าออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
เกิดขึ้นที่กลางป่าสวนปามบ้านทุ่งจำปา
ตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงค่ะ
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมกล้องวงจรปิดแล้วก็พยานบุคคล
ยายวัยแปดสิบปีที่เป็นผู้เสียหาย
คุณยายแกบอกว่ายายจำหน้าตาคนก่อเหตุได้แม่นเลย
วันเกิดเหตุผู้ชายคนนี้พยายามตีสนิท
บอกว่ารู้จักยายตั้งแต่เด็กแล้วจะขอเหมาขนมทั้งหมด
ให้ยายซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นำขนมไปส่งบ้านญาติยายแกก็เชื่อแกก็ไป ระหว่างทางก็แวะที่เกิดเหตุคราวนี้ลากยายลงจากมอเตอร์ไซค์ไปข่มขืนในบ้านค่ะข่มขู่ด้วยบอกว่า

หลังเกิดเหตุสภาพร่างกายคุณยายแกก็บอบช้ำ

ต้องโดนนอนให้น้ำเกลืออยู่ในบ้านเป็นเวลาหลายวันค่ะ
ส่วนเจ้าของร้านขายข้าวแกงจุดเริ่มต้นที่คนร้ายทำที
ไปพูดคุยกับคุณยายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นผู้ชายคนนี้มากินข้าวที่ร้านแต่ว่าไม่บ่อย
วันเกิดเหตุเห็นนั่งคุยกับคุณยายนานเกือบชั่วโมง

แต่ไม่ทันสังเกตว่าทั้งคู่ออกจากร้านไปตอนไหนนะคะ
ล่าสุดตำรวจรู้ตัวแล้วเมื่อสักครู่นี้ภาพก็เห็นชัดอยู่

คนร้ายชื่อว่านายผวนท่าจีนอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ตำรวจออกหมายจับแล้วในข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ซึ่งอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นะคะ
แล้วก็นำกำลังตำรวจลงพื้นที่ไปปิดล้อมบ้านพักแล้ว
เบื้องต้นยังไม่เจอตัวแต่อีกไม่นานน่าจะจับได้ค่ะ